จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับแฟนกันคู่รักกันหยอกล้อกัน
บางทีวิ่งไล่กอดกันอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็เอาปืนขึ้นมาไม่ใช่ปืนสิมีด
คือมาลักษณะเหมือนจะเป็นการขู่อะไรแบบนี้นะ
เป็นการเล่นกันย้ำเป็นการเล่นกันนะฮะ
คือฝ่ายผู้หญิงเขาก็เล่นกับฝ่ายผู้ชาย
ฝ่ายผู้ชายโผล่เข้าไปกอดฝ่ายผู้หญิงเหมือนจะแบบจะกอดอย่างนี้นะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาถือมีดอยู่ อ๋อ
ทิ้มท้องเลย ทิ้มท้องฝ่ายผู้ชายบาดเจ็บเลย
เนี่ยกู้ภัยต้องมาทำพงทำแผลให้นะฮะ
เขาย้ำว่าเป็นการหยอกล้อเล่นกัน
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันแต่อย่างใดนะฮะ

ทีมอาสาหงษกุลเข้าไปประถมพยาบาล
แล้วก็คนเจ็บชื่อว่านายเทิดวงเถนว่อง
อายุสิบเก้าปีนะถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ชายโครง
ด้านซ้ายแล้วก็มีดเนี่ยคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปมันเสียบคาอยู่
ตัวแฟนไม่กล้าดึงออกยังเสียบคาอยู่

ก็ส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะฮะ
ทีนี้ไปถามมันเกิดอะไรขึ้น
แฟนสาวชื่อว่านางสาวจัญญามาศ

อยู่ในหอด้วยกันอยู่ที่ครองหลวงเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุเธอกับแฟนก็หยอกล้อกันเล่นกัน
ในห้องวิ่งไปวิ่งมาแต่จังหวะนั้นเนี่ย

แต่มีดนั้นมันจะมีปลอกกระดาษคอบอีกทีหนึ่งใช่ไหม

แล้วจังหวะนั้นเหมือนปลอกมันหลุดออกมาครับ

ไม่ได้มีการทะเลาะกันเอาไปฟังเสียงผู้หญิงนะฮะ ถึงขนาดเนี้ย แทงเขาทะเลาะพี่เขาจะกอดหนู บอกมีดมันหลุดตอนไหนไม่รู้มันเลยฉลับข้าม หนูถือเขาจะกอดหนู เขาก็ตัดเข้ามาเลย ใช่แต่ปอกมันหลุดตอนไหนไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง อ่า แล้วใครเป็นคนถือมีดอะ อ่า เหรอ ๆอ่าอ๋อแต่ปอกก็ไม่รู้ว่ามันหลุดตอนไหน
แล้วตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นอะ หนูเดินไปตู้เย็นหนูจะไปถือมีดแค่ถือมีดเฉยๆแล้วเขาก็เลยเข้ามากอดหนูก็หลุดตอนไหนไม่รู้อะปกติของมันไม่หลุดอะ
สับสนว่าเอ๊ะจะวิ่งไปถือมีดทำไมอะไรแบบนี้คงจะหยอกล้อเล่นกันแหละครับแบบถือแบบเชิง
แบบขู่เล่นนะนะแต่มันก็พลาดพลั้งก็โดนแฟนหนุ่มเข้าไปนะฮะตำรวจภูธรครองหลวงเข้าไปตรวจสอบแล้วบันทึกภาพ
เป็นหลักฐานแล้วแล้วก็นำตัวฝ่ายผู้หญิงไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะส่วนอาการของฝ่ายผู้ชายในเทิดวงก็
ก็ปลอดภัยดีนะฮะก็เป็นการเล่นกันนะฮะ
แฟนก็ระวังนะเล่นกันก็อย่าไปถือมีดอะไรเดี๋ยวมันพลาดพลั้งไป